ท่านผู้ชมครับอุบัติเหตุนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาโดยไม่คาดฝันนะนะ

ถ้าดูจากมูลเหตุของการเกิดแล้วเนี่ยโอ้โหนะหลายเรื่องหลายราวนะครับ
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเรื่องที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
เขาขับรถมาบนถนนสุวินทวงนะฮะอยู่ดีดีตกลงไปในหลุมใหญ่

อุ้ยหน้าฝนไงคันอะ
ใช่น้ำเต็มหลุมอะ
ดูฮะ รถนี่จอดแช่น้ำสูงเกือบครึ่งคันนะครับ
แล้วน้ำไหลเข้าไปในรถด้วยนะจนเสียหายทั้งคัน

ถนนเส้นมีนบุรีฉะเชิงเซามีการก่อสร้างมานาน
หลุมใหญ่ลึกกลางถนน
แต่ทำไมไม่มีสัญลักษณ์ที่กั้น
ทำให้ถนนกับหลุมที่อยู่ติดกัน
กลางคืนฝนตกจนน้ำท่วม

จนคนขับรถขับรถตกลงไปในหลุม

แล้วไอ้หลุมที่ขุดกับถนนมันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย

ขับมาเนี่ยรู้ตัวอีกทีคือพลุบลงไปแล้วนะฮะ
เราก็ไปตามหาเจ้าของรถจนเจอนะครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของรถชื่อว่านางสาว
การศรีจันทรานะครับเธอเปิดเผยว่าเมื่อคืนวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ขับรถกลับจากจังหวัดฉะเชิงเซาเพื่อกลับบ้านย่านนทบุรีนะครับ
ใช้ถนนสุวินทวงท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
ไฟส่องสว่างตามทางก็ไม่ค่อยมีเกือบมองทางไม่เห็น
ก็เป็นจุดที่มีการก่อสร้างถนนทำให้ช่องทางอยู่ลักษณะเป็นคอขวด
จึงขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วนะลดความเร็วแล้วด้วย
แต่แล้วทันใดนั้นนี่นะฮะตอนกลางวันเราไปถ่ายมาให้ดูว่ากลางวันเป็นยังไงนะครับ
รู้สึกว่ารถยนต์ที่ขับมันตกลงไปในหลุมที่กำลังก่อสร้างแล้วก็มีน้ำขังอยู่
ตอนนั้นตกใจมาก รีบดับเครื่องยนต์นะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ถูก
โชคดีมีพลเมืองดีคนหนึ่งมาเคาะที่กระจกฮะบอกว่าให้เปิดกระจก
แต่เธอเปิดแล้วมันลดกระจกไม่ได้ คาดว่าระบบไฟฟ้าในรถมันคงเสียหายจากน้ำ ค่ะ
ก็ตัดสินใจเปิดประตูฝั่งคนขับออกมาแล้วก็ออกมายืนที่ข้างรถ

พอก้าวเท้ามาจากรถน้ำถึงหน้าอก

ที่พลเมืองดีจะช่วยดึงขึ้นมา

มายกรถเคลื่อนย้ายออกไป

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรถเสียหายทั้งคัน

เดินทางก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้

เป็นพนักงานประกันชีวิต

ไปหาลูกค้าตลอดจนถึงณขณะนี้

รับผิดชอบนะฮะเธอก็บอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ควรเกิดขึ้น

แล้วไฟตรงนั้นมืดมาก

เราขับมาเนี่ยพอขับไปเรื่อยแล้วเราฉลับ

พอมันแน่นก็จะมีการเคลื่อนย้ายปกติอยู่แล้ว
พอฉลับพอฉลับยะรถเนี่ย
มันตกตกไหลทาง
แล้วก็พลิก แต่มันไม่พลิกนะคะ

นึกภาพออกฉลับอย่างเงี้ยอ่าพอฉลับไปปุ๊บเนี่ย
มันเจอน้ำมันก็จะกระจาย

เป็นอยู่ปกติเราก็ตกใจ

มันมองไม่เห็นอยู่แล้วค่ะเพราะฝนมันตกหนัก

เราจะมามองจ้องอย่างนี้เป็นไปไม่ได้นะ
ว่าเรารู้ไหมว่าตรงนี้มีการก่อสร้าง

ไม่ปิดกั้นไปเลยแค่นั้นเอง

มาปิดเลยแต่ถ้าวันนี้เราขับรถ

ที่คุณบอกว่าตรงนี้คุณก่อสร้างอยู่

ทิ้งไว้เราจะแบบเราจะไม่โทษ

เจอแบบนี้แล้วขึ้นไหมครับ

ถ้าวันนั้นหนูเอาลูกไปด้วย

คนหนึ่งที่จะต้อง

ตัวเราจะเอาชีวิตรอดไหมแล้วมันจะรอดหรือเปล่า

เขาอาจจะแบบว่าคนบางคนอาจจะขับรถไม่เก่ง
มันมีเยอะเพราะว่าถนนมันคือสาธารณะ

คุณนัฐกาลก็ต้องช่วย
ไปช่วยไปขอให้พี่สพเมืองฉะเชิงเซาเขาช่วยหน่อย
ตามหน่อยว่าตกลงถนนเนี่ยพื้นที่ของใคร

หรือว่าทางหลวงชนบท

ถึงเป็นหลุมขนาดนี้แล้วไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลย
ทีมข่าวของเราก็ไปดูจุดเกิดเหตุหน่อยครับ
ว่าเออมันเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เกิดเหตุเกิดขึ้น
จุดที่รถยนต์ของผู้เสียหายขับตกลงไปเป็นหลุมก่อสร้าง
อยู่บริเวณเกาะกลางถนนนะครับ
ความยาวประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
กว้างประมาณ สามจุดห้า เมตร ก็มีน้ำขังบางส่วนณขณะนี้นะ
เพื่อให้คนใช้รถใช้ถนนได้เห็น
ซึ่งรถที่วิ่งมาถึงบริเวณที่ก่อสร้างเนี่ย
ก็จะเห็นแล้วก็จะลดความเร็วนะแต่
วันที่คุณนัฐกาลเข้ามาเขาบอกเขาไม่มี
ไม่มีอะไรวางเลยแล้วก็ตกลงไปน้ำลึกด้วยวันนั้น
คุณผู้ชมดูเราอยู่ที่ถนนสุวินทวงน่าจะเยอะนะคะส่งข้อความมาเยอะเหมือนกันอะ
แสดงว่าผ่านบ่อย บอกว่าถนนตรงนั้นเนี่ยสร้างตลอดเลย
ตลอดทั้งปี สร้างตลอดทั้งปี ไม่เสร็จสักทีเหรอ
เห็นทำแบบนี้มาสี่ห้าปีแล้วอะไรอย่างนี้ก็เจ้าหน้าที่ไปดูให้หน่อย
เจ้าหน้าที่ดูให้หน่อยนะฮะชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงนะครับ